ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูอีกมุมหนึ่ง
มุมหนึ่งมันก็เกิดเหตุสลดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดด่านพระรามสามเขตยานาวากรุงเทพมหานครค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่น้องถือลูกโป่งสวรรค์
ลูกโป่งสวรรค์เนี่ยอย่างที่เราทราบกันคือก็จะอัดแก๊สที่ลักษณะคือเป็นวัตถุไวไฟ
ทีนี้เนี่ยนะคะตอนที่เขาไปไหว้พระในโบสถ์เนี่ย
ปรากฏว่าไปโดนสะเก็ดทูบสะเก็ดเทียนไง

แล้วก็ทำให้น้องอายุหกขวบได้รับบาดเจ็บ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ตอนเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ
ก็เข้าไปช่วยไปช่วยเหลือน้องคนนี้นะคะ
สักประมาณช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งทางวิทยุบอกว่า
เกิดเหตุลูกโป่งอัดแก๊สระเบิดที่วัดด่านพระรามสามเขตยานาวานระเบิด
พอไปถึงไปพบกับน้องอายุหกขวบ
ถูกไฟลวกทั่วบริเวณลำตัวเลย
โดยเฉพาะที่แขนขวาแล้วก็ต้นขาเป็นแผลผู้พอง
คือหนังลอกจนเห็นผิวชั้นในเลยนะคะ

อาการล่าสุดของน้องเนี่ยหลังจากที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเลิศสิน

แต่ว่ายังคงต้องรักษาแผลที่ถูกไฟไหม้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปสอบถามทางผู้ปกครองของน้อง
ทราบแบบนี้นะคะบอกว่าพาน้องเนี่ยมาเที่ยวงานวันเด็กที่วัดด่านพระรามสาม
ระหว่างที่เข้าไปไหว้พระในโบสถ์
น้องก็ถือลูกโป่งอัดแก๊สเข้าไปด้วย
ไม่แน่ใจว่าลูกโป่งมันไปสัมผัสโดนเปลว
เปลวทูบเปลวเทียนที่ใช้บูชาพระหรือเปล่า
ก็เลยทำให้ลูกโป่งเกิดการระเบิด
ส่งผลให้แก๊สติดไฟลุกท่วมตัวน้องค่ะ

ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เบื้องต้นได้มีการประถมพยาบาล
ด้วยการนำผ้าก๊อตไปซับแอลกอฮอล์ไปแปะไว้บนแผลของน้อง
เพื่อเป็นการให้ความเย็นกับแผลนะคะ
ซึ่งระหว่างที่มีการทำแผลไปเนี่ย
น้องก็ร้องไห้ไปนะคะเพราะว่า
คือแผลมัน มันเยอะนะแล้วมันก็เจ็บ ก็เจ็บอะนะ
ค่ะแล้วหลายคนที่อยู่ตรงนั้นเขาก็บอกว่าสงสารน้อง
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าสงสารน้องก็พยายามที่จะปลอบใจ
บอกว่าไม่ให้ร้องไห้แต่ว่าแบบนี้ก็ทนไม่ไหวนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ลูกโป่งอัดแก๊สระเบิดแบบนี้นะคะ
จริงแล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปดูเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้น
และมันก็เกิดขึ้นบ่อยนะคะเพราะฉะนั้น
ผู้ปกครองควรดูแลให้มากกว่านี้หากน้องน้องหนูเนี่ย
ถือลูกโป่งอัดแก๊สหรือว่าลูกโป่งสวรรค์ ไม่ควรให้น้องเนี่ย
ไปใกล้กับสถานที่มีเปลวไฟเพราะจะทำให้ลูกโป่งเนี่ย
ไปโดนไฟอาจระเบิดได้สำหรับเคสนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะ
ว่าเคราะห์ดีเพราะว่าปริมาณลูกโป่งอัดแก๊ส
ที่ถือเข้าไปเนี่ยไม่เยอะอาจจะเป็นแค่ลูกเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เลยทำให้คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่เยอะคุณคิดสภาพนะ
ถ้าเกิดว่าถือรวมๆเป็นช่อไป หลายๆลูกเนี่ยคือเป็นคลังแสงย่อมๆ เลยอะค่ะ อาๆค่ะมันจะพรึบ
คือมันอาจจะมีคนที่ได้รับอันตรายมากกว่านี้นะคะ
แต่เอาล่ะจริงลูกโป่งลักษณะแบบนี้เนี่ยคือก็ต้องยอมรับนะคะ
ว่าไม่มีกฎหมายห้ามขายผู้ปกครองเองเพราะฉะนั้นก็ควรพิจารณาว่า
ควรซื้อให้กับบุตรหลานของท่านเล่นหรือไม่
คือถ้าเกิดว่าให้น้องถือเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าถือถือระเบิดในมือค่ะ
คือมันจะระเบิดตอนไหนเนี่ยเราก็ไม่อาจทราบได้นะคะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามันไปสัมผัสกับเปลวไฟเนี่ยคือแน่นอนนะคะมันอาจจะระเบิดขึ้นมาได้นะคะ
คือให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
แก๊สที่เอาไปบรรจุลูกโป่งสวรรค์แบบนี้มันมีสองประเภท
ประเภทหนึ่งก็คือเป็นไฮโดรเจนไฮโดรเจนคุณสมบัติของเขาคือไวไฟมาก
สองก็คือการ์ดฮีเลียมเป็นการ์ดเฉื่อยไม่ไวไฟแต่ราคาค่อนข้างสูง
เพราะฉะนั้นพ่อค้าแม่ขายในตลาดเนี่ยก็จะใช้แก๊สไฮโดรเจน
ที่ถือว่ามีต้นทุนต่ำแต่มันก็มีความเสี่ยงสูงว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
เพราะฉะนั้นก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของผู้ปกครองนะคะว่าจะซื้อให้น้องเล่นหรือเปล่า
อุทาหรณ์ด้วยอย่าให้น้องถือลูกโป่งเข้าไปในวัดแน่นอนมันจะมีธูปมีเทียนมันก็มีไฟอยู่แล้ว